มาดูว่าในพื้นที่การชุมนุมนะครับ

มาดูสีสันของการชุมนุมกันบ้างนะครับ
รวมตัวกันที่ พื้นที่การชุมนุมนะครับ

จนเป็นที่มาของวลีเด็ดที่พ่วงมากับการชุมนุม
ไม่ว่าจะเป็นพระเด็จการจงม้วยมอดลูกชิ้นทอดจงเจริญ

รวมไปถึงฉายาที่ผู้ชุมนุมเรียกบรรดาพี่รถเข็นเหล่านี้

ไม่ว่าจะมีการนัดชุมนุมที่ไหนหน่วยขึ้นที่เร็วเหล่านี้
ไปก่อนครับไปก่อนผู้ชุมนุมซะอีก
บางทีรู้ก่อนนักข่าวซะอีกนะครับ
บรรยากาศการชุมนุมที่หน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพที่ผ่านมานะครับ
พ่อค้าแม่ค้ามาจับจองพื้นที่กันเยอะแยะเลยนะครับ
เอาอาหารมาเต็มที่ว่างั้นเถอะ
ไล่ดูเลยนะครับคุณผู้ชมว่าเขาเอาอะไรมาขายบ้าง
น้องมิ้นอาจจะหิวนะฮะเดี๋ยวดูไป
กระเพาะปลาครับนะฮะไส้กรอกปิ้ง
ไข่หมึกทอดไก่ทอดนี่นี่กระเพาะปลานะฮะ

เครื่องดื่มก็มีน้ำผลไม้ก็มี
ไอศกรีมก็มาและที่ขาดไม่ได้นี่ฮะ
คุณแจ๊กกะรีนนะเมื่อสักครู่นี้ใช่คุณแจ๊กกะรีนหรือเปล่า
ไปทำข่าวนะฮะเลยแวะอุดหนุนพี่เขานะครับ
คือเขาบอกว่ามาสักห้าสิบเจ้าได้นะฮะ

คุณอันขายลูกชิ้นปลาทอดคนเมื่อสักครู่เนี่ยนะฮะที่
อันนี้เป็นไข่หมึกแล้วนะ อายุ สามสิบสองปี ไข่ปลาหมึก ทอดค่ะ
ที่สื่อมาตั้งสมยานามให้นะไม่มีกรุ๊ปลับอะไร
นี่ฮะมาถูกทางแล้วครับติดตามข่าวไทยรัฐทีวี

นี่แหละครับแล้วก็นัดกันมาขายในที่ชุมนุม
วันหนึ่งเขาบอกขายได้ห้าสิบกิโลกรัมคุณผู้ชม
เป็นเงินหลักพันบาทนะครับเอาฟังคุณอั๋นเขาเล่าหน่อยฮะ
เป็น หน่วยเสบียงเฉยๆครับ
เรารู้ข่าวได้ไงเขาบอกว่าเวลาแบบมีม็อบมาให้ตามแบบรถขายลูกชิ้นทอด
ก็ดูจากพ่อค้าในทีวีครับในข่าวไทยรัฐ
ก็เลยตามเพื่อนเพื่อนเข้ามาปกติก็สามสิบโลไอ้
เยอะหน่อยก็วันนี้ก็มาห้าสิบโลครับ
นี่เป็นบรรยากาศย้ำนะว่าเป็นบรรยากาศหน้าเรือนจำ
พิเศษกรุงเทพเมื่อวานนี้ นะครับ ค่ะ
ก็ไม่ใช่มีแค่รถเข็นนะครับตอนนี้มาตั้งแผงขายข้าวแกงกันเลย
ติ๋มป้าติ๋มห้าสิบห้าปีแล้วนะฮะเอาเมนูเด็ดกะเพราหมูไข่ดาวมาเสิร์ฟ
แล้วก็มีไข่เจียวร้อนนะครับขายจานละ สามสิบถึงสี่สิบ บาท
วันหนึ่งบอกว่าได้เป็นหมื่นนะ รายได้ดีกว่าขายประจำแถวบางใหญ่ซะอีก
ซึ่งป้าติ๋มบอกว่า ผู้สื่อข่าวถามว่ากลัวไหม
พี่จักรินถามกลัวไหมเขาตีกันเนี่ยป้าติ๋ม
ป้าติ๋มบอกไม่กลัวหรอกได้ตังค์นะฮะ
ขายตามที่ชุมนุมมาหลายสิบปีแล้วตีกันก็ทิ้งแผงหนีเท่านั้นเอง
มาดูประเภทกับข้าวมาดูกับข้าวไปแล้วดูข้าวของเครื่องใช้กันบ้าง
เดี๋ยวนี้นะฮะแน่นอนต้องมีเสื้อที่ละลึก
เป็นเสื้อยืดสกรีนนะฮะสีดำสกรีนวลีเด็ดต่าง

ผ้าผูกผมหน้ากากอนามัย
ทีมข่าวเราไปสะดุดตาครับเป็นมือตบรุ่นใหม่
คนที่ติดตามการชุมนุมทางการเมืองจะเห็นว่า
นี่เป็นอุปกรณ์การแสดงสัญลักษณ์และการทำเสียงที่สำคัญ
คือต้องบอกว่ามีทุกม็อบและการชุมนุมแล้วกันเนอะ
รูปแบบแตกต่างกันไปมีตั้งแต่มือมีตั้งแต่เท้า

ขายอันละสี่สิบบาทถ้าสามอันร้อย

ซึ่งคุณลุงแสวงจำปาบุรีเนี่ยเป็นชาวหนองคาย
บอกว่าเดิมขับรถสองแถวตกงานอยู่แล้วมาขายของ
บอกว่ามีในทุนออกเงินทำบล็อกให้มันต้องทำบล็อกนะฮะ

ก็ขายในพื้นที่การชุมนุมบอกว่าได้วันละ สามพัน บาทนะครับ โอ้ แล้วทำไมมันต้องเป็นสามสามนิ้วอะ อ๋อตามตามยุคตามสมัยครับตามเวอร์ชั่น ที่ ใช้ปก เห็นบอกว่าวิธีใช้มันต้องใช้ไงนะ คะ

ถ้าถ้าเกิดใหม่จะเป็นอย่างนี้นะครับใหม่

แล้วก็จับปลายก็

อันนี้ตามที่บอกจริงต้องบอกว่าเมืองไทยไวมากนะกับเรื่องพวกนี้นะคะ

แล้วก็จริงเมืองไทยเด่นอยู่แล้วเรื่องของสตรีทฟู้ดต่าง